ซอยย่อ เฮ้ย

จริงๆแล้วดูเหมือนว่าแพทจะแบบตลกเฮฮาแต่กับลูกเนี่ย

ถ้าเสียงหนึ่งเสียงสองไม่รอดก็คือตีอย่างเดียวค่ะ
จริงๆเราทั้งสองอย่างนะคะเลือกไม่ได้จริงๆ
การที่คุณจะ strong ได้คุณต้องมีสติก่อน
ไม่งั้นคุณอยู่ดีๆจะมาสตรองแบบไม่มีสติ

ทั้งสองอย่างอีกเหมือนกันค่ะอยากให้เลือกค่ะ
เวลาเราช้อปปิ้งเหนื่อยไหมคะทำอะไรคะ
กินสิคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมาคู่กันค่ะ
อันนี้ก็เลือกไม่ได้ เขาเป็นทั้งผู้ชายที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง
แล้วก็เต้นตลอดเวลาและมีดนตรีในหัวใจ
ต่อให้เป็นเพลงช้าก็โยกได้ เพลงเร็วก็สับรัวเลยค่ะ
จริงๆเรื่องกินเขาก็ค่อนข้างตะกะนะคะ
เราสามารถใช้คำว่าตะกะกับเขาได้

เลสซิ่งแยกแยกไม่ได้เลยสักสาย

แต่ถ้าต้องทำงานส้นสูงด้วยและดูแลลูกด้วยค่ะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะทำอาหารตัดทิ้งไปเลยค่ะ

เล่นทุกอย่างค่ะอย่างละหกนาทีค่ะ
สัตว์เลี้ยงเอ่อไม่ค่อยได้ให้เขาเล่นเพราะเขาทำร้ายสัตว์ค่ะ

พ่อสวนสัตว์แกจะมีความกลัวค่ะ
แต่ถ้าเป็นสนามเด็กเล่นแกชอบปีนป่ายมากกว่า

เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกเราอย่างชัดเจนว่าเขาชอบอะไร

เพราะว่าแกดูไม่ตั้งใจเรียนเลยอะค่ะ
ไปเข้าคลาสที่อะไรที่เป็นจริงจัง

แต่ถ้าอะไรเกี่ยวกับการใช้พละกำลัง

อยากให้เป็นเด็กดีที่ฉลาดค่ะ
เลี้ยงทั้งแม่ลูกและเป็นเพื่อนค่ะ

เขาก็จะเห็นเราเป็นเพื่อนโดยที่ไม่มีความเคารพ

เขาก็จะรู้สึกว่าเคารพจนไม่กล้าบอกอะไรเลย
ต้องกอดแล้วหอมตามค่ะ

ในฐานะตอนนี้แพทรับสองตำแหน่งแล้วนะคะ
ตำแหน่งลูกแล้วก็ตำแหน่งแม่นะคะ
สำหรับลูกๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุ
แม่นะคะจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับ
เรารวมถึงผู้มีพระคุณที่ดูแลเรามานะคะ

ไปหาก็อย่าลืมโทรหาท่านนะคะอวยพร

พาท่านไปทานข้าวและ
ในฐานะแม่นะคะ อยากเป็นกำลังใจ
กับคุณแม่ทุกคนเลย การเลี้ยงลูก
ไม่ง่ายค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้
แม่ทุกๆท่านนะคะ รวมถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย สู้
นะคะ